ด่าจังเลยสมัยก่อนแบบคนร้องเพลงนะคนแม่งหากินเพลงนะหรือว่าร้องเพลงอะไรพวกนี้
แม่งคือคนเต้นกินลำกิน เดี๋ยวนี้มึงไปดูรายการทีวีทุกรายการเลยชิบหาย
จับร้องเพลงหมดเลยอะทำไมวะ คุณก็ต้องรู้คุณก็ต้องยอมรับว่าโลกเราหมุนเวียนด้วยธุรกิจหลากหลายรูปแบบ
หนึ่งในนั้นก็คือไอ้ความเป็นโอตาคุหรืออะไรก็ตามนั่นก็คืออีกรูปแบบหนึ่งมันคือความบันเทิง
คำว่าโอตาคุเนี่ยจริงๆคนญี่ปุ่นเขาจะค่อนข้างที่จะเอาใช้เป็นคำที่กึ่งๆว่าเหยียดเลยนะครับ

โอตะจะต้องเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวกลิ่นตัวการ

สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงรู้สึกยังไง
ถ้าความรักคือป่วยทางจิตอย่างหนึ่ง

เพราะความรู้สึกอะไรที่มากเกินไปจากสภาวะนิ่งๆของเรา
ที่ใช้เหตุผลมันเข้าข่ายได้เหมือนกัน
คือเหมือนเขาคุยกับโลกส่วนตัวของเขาเองเลย
ยกตัวอย่างสมมุติว่าผมจะขึ้นรถเมย์เพื่อจะไปต่อสักที่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนแบบว่า
การขึ้นรถนั้นแบบ มันช้าเกินไปสำหรับเรา

มีมนุษยสัมพันธ์น้อยโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง
ซึ่งลักษณะตรงนี้จะคล้ายคลึงกับฝั่งของทางญี่ปุ่น
จะถูกสังคมส่วนใหญ่มองว่าเป็นสิ่งไร้สาระ
จริงก็คิดว่ามันมันเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละคน

ถ้าแรงที่สุดเขาก็ตราหน้าว่าผื่นก็หาย
หากินกับน้องๆหรือแบบ
เฮ้ยมึงหวังเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
เป็นแฟนเลยใช่ไหมล่ะอะไรอย่างนี้

การอ่านการ์ตูนมันสิ้นสุดอายุที่ตรงไหนวะ
กูเจ็ดสิบแปดสิบกูยืนยันว่ากูเจ็ดสิบแปดสิบกูก็ยังอ่านการ์ตูนอยู่
ทำไมอะ ผิดตรงไหน
เคยได้ยินคำว่ารถยนต์มันคือของเล่นของผู้ใหญ่หรือเปล่า
ก็ตอนนี้ก็ซื้อเพลงซื้อซิงเกิลใช่ไหม
แล้วก็ไปงานจับมือบ้างถ้าว่าง
แล้วก็ตามดูไลฟ์สดของน้องๆ
ตามดูรายการต่างๆที่น้องๆไปออกอะไรเงี้ย
คนในครอบครัวผมเองก็เคยมีโมเมนต์แบบนั้นเหมือนกัน
ที่แบบว่ารู้สึกว่าการไปตามการไปซื้ออะไรอย่างนี้
มันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ
ผมมองว่าเวลาที่เราเปย์
หรือว่าเวลาที่เราจ่ายกับสิ่งสิ่งหนึ่งไปเนี่ย
ถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เรามีอยู่
ผมก็ไม่ได้ถือว่ามันมันเดือดร้อนอะไรกับผม
เพื่อนเคยมานั่งรับเล่นให้ที่บ้านบอกว่า
ไอ้ห่ามึงนี่ซื้อของเล่นนี่มึงซื้อเบนซ์ได้คันแล้วนะ
ต่อให้คุณหมดแค่ไหนคุณจะมีสติ
ผมมามีแล้ว ตอนนี้ผมยอมรับว่าผมไม่ได้ซื้อเหมือนแต่ก่อนแล้ว

กลไกทางการตลาดมันน่ะ สุดท้ายมันก็กลับมา

ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเอาความชอบเข้ามาใช้
มูลค่ากับคุณค่า
มูลค่าก็คือที่เรานับได้ตัวเลข
ค่าบัตรจับมือค่าเชกิค่าคอนเสิร์ต
หุ่นยนต์ของผมของเล่นอะไรก็ตาม

แต่คุณค่ามันต่างกันครับ

คุณเป็นคนเหงาอะคุณโทษไม่ได้จริงๆ

แล้วคุณไปจับมือกับเขาแล้วคุณได้พลังใจนั้นมา

ผมว่าคุณค่ามันชดเชยไปแล้วนะครับ

คุณค่าที่แท้จริงของมันมันอยู่ที่

แต่มันไม่สามารถประเมินมาเป็นมูลค่าได้ครับ
เวลามีคนมามองว่าเราไร้สาระ

แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มศึกษา
เริ่มมาเรียนรู้เริ่มมาเข้าใจและใส่ใจ

และอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาไปก็ได้
ดังนั้นเขาแค่ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้

ตอนเด็กๆอะผมมีความรู้สึกว่าของเล่นที่ผมได้มา
ได้จากฝีมือคุณแม่ก็ตามนะผมประทับใจมันมากเลยแต่ตอนนี้ เราไปซื้อมัน เราไม่เดือดร้อนอะไรไปซื้อมันเฉยๆได้มันมา แต่ความประทับใจกลับต่างกันอันนี้อันนี้ผมยังหาคำตอบอยู่ว่ามันเกิดจากอะไร

เรามีการรวบรวมเหตุผลมากกว่าเดิมตอนเด็กหรือเปล่า
หรือเป็นเพราะว่าเราคาดหวังกับสิ่งนั้นมากขึ้น

คือมันมีคุณค่าทางจิตใจก็เป็นความชอบก็
ถ้ามันไม่ทำให้คนเดือดร้อนผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร

ผมก็เป็นคนที่รักและชอบในสิ่งหนึ่งเรื่องหนึ่งกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน
อยากให้ลองมาเรียนรู้มาศึกษามาเข้าใจก่อน
เพราะสุดท้ายแล้วอะถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะ ชี้หน้าตราหน้า
หรือตัดสินใคร โดยที่คุณยังไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำครับ
ผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับการที่เลือกที่จะตัดสินว่าใครสักคนเป็นยังไงเป็นคนแบบไหน
ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่
สอนลูกอะครับผมว่าถึงเวลานั้นผมว่าไม่จำเป็นต้องสอนแล้วครับ
ผมว่าโลกจะทำให้เขาเห็นเองอะ
อย่างวันนี้เขาเขาเกิดมาแน่นอนเขาเจอไอดอลแล้วอะ
ยุคผมเกิดมายังไม่เห็นเจอไอดอลมาก่อนเลย

ผมจะให้เขายืดหยุ่นเหมือนผมคือให้เขาเข้าใจโลกของคนกลุ่มนั้น
และให้เขาเข้าใจสังคมที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้
แล้วให้เขาเข้าใจสังคมในมุมกว้างออกไปอีกของต่างประเทศอีก
ว่าเขามองในบริบทนี้ยังไง
เออ